สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
การของชาติบ้านเมืองใน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากได้รับการตอบรับจากทั้งสองท่าน
แขกรับเชิญที่ฉันเชื่อว่าหลายคนอยากให้อย่างน้อย
ก็สองท่านนี้เป็นคู่หนึ่งที่ถ้าได้นั่งคุยกันเขาจะคุยกันแบบไหน
แล้วจะทำให้สถานการณ์เคลื่อนไปอย่างไรในแง่ของความเชื่อความศรัทธา
และข้อเรียกร้องมุมมองที่ต่างกันสองท่านในรายการสั้นเลยนะคะ
คุณอูหารุทัยและไผ่จตุพัฒน์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เราได้บอกกติกาไว้ทั้งหมดแล้วนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้ามีอะไรที่
จำเป็นต้องตัดสินใจเฉพาะหน้าดิฉันขอใช้สิทธิ์นั้นนะคะ
แล้วก็ถ้ามีความผิดใดจะได้ไม่ลงที่เรียนคนเดียวนะ
เพราะว่าเราได้รับบีฟเรื่องของกฎกติกาเหมือนกันหมดแล้วนะคะ
ตอนแรกจะเริ่มที่คุณอุหารุทัยถ้าวันนี้ไม่ได้มีแถลง
ขออนุญาตเริ่มที่ทางคุณ นะคะวันนี้ที่แถลงเท่ากับว่า ครับ
เหมือนกับที่ฉันถามแกนนำทุกคนเลยก่อนหน้านี้นะคะว่า คือถ้าเขามีปรองดองสมานฉัน
แล้วคุณไม่เข้าร่วมอยู่กลุ่มเดียวเท่ากับว่าตอนนี้คุณ
คุณจะถูกมองว่าเป็นเด็กดื้อของความขัดแย้งในสังคมไทยได้เลยนะ
ก็ต้องอธิบายเรื่องความขัดแย้งของสังคมไทยใช่ไหมครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมา
ความขัดแย้งของสังคมไทยคือพลเอกประยุทธ์จันโอชายึดอำนาจเข้ามาใช่ไหมครับ
ที่เราไม่เข้าร่วมเพราะว่าข้อเสนอเราคือข้อหนึ่งก็คือว่าให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากนายกรัฐมนตรี
ข้อสองคือร่างรัฐธรรมนูญของ ประชาชนขึ้นมาใช่ไหมครับ
แล้วก็ข้อสามปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สามข้อนี้
ผมคิดว่าการที่จะ มีกระบวนการเจรจาได้เนี่ยก็คือการที่ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกแล้วก็เปิด การแก้ปัญหาในรัฐสภาให้มีการพูดถึงแก้ไขเอาสิ่งที่อยู่ในท้องถนนสิ่งที่ผู้คนพูดสิ่งที่เป็นปัญหาของแต่ละกลุ่ม
แล้วก็ต่างเอาเข้าไปในรัฐสภาเพื่อแก้ไขในกฎหมายนี่คือการแก้ไขตามระบบ นิติบัญญัติบริหารตุลาการใช่ไหมครับ
เมื่อกลไกบริหารไปไม่ได้ก็ให้กลับไปสู่กลไกนิติบัญญัติ
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ
แต่การที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอำนาจนอกระบบใช่ไหมครับ
ที่เรามีกลไกเดิมที่เราใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้กลไกใหม่ขึ้นมา
การตั้งกลไกอย่างนี้ดังกั้นกรรมธิการแบบนี้
ผมคิดว่ามันเป็นการยื้อให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปใช่ไหมครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการวิเคราะห์ปัญหาความขัดแย้งของสังคมไทยเนี่ย
อย่าลืมว่าผลเอกประยุทธ์คือปัญหาของสังคมไทยด้วย
เขาไม่ใช่มาแก้ไขปัญหาแต่เขาคือหนึ่งในปัญหาด้วยในสังคมไทย
เพราะฉะนั้นการที่ จะเจรจาโดยไม่เอาข้อหนึ่งก่อนเนี่ย
โดยที่ประยุทธ์ไม่ลาออกเนี่ยผมคิดว่าการเจรจาเป็นไปไม่ได้
เพราะหมายความว่าฝ่ายทางรัฐบาลไม่ยอมอะไรเลยในสามข้อนั้น
แล้วกระบวนการเจรจามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมครับ
เจรจาแบบนี้หมายความว่ามีแต่พวกเราที่ต้องยอมที่ต้องหยุดที่ต้องอะไรอย่างนี้
สิ่งที่กระบวนการที่ผ่านมาในการเจรจาทุกครั้งมีแต่ขอพวกเราใช่ไหมครับ
ที่พวกเราเรียกร้องสามข้อนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายมาประมาณนี้ก่อน
อ่ามาทางคุณอุหฤทัยค่ะ
คือเอาจริงแล้วในฝั่งของคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับผู้ชุมนุมหลักตอนนี้เนี่ย
หวังว่ากลไกคณะกรรมการสมารณฉันปลองดองเนี่ยจะเข้ามาช่วยความขัดแย้งตรงนี้ไหมคะ
พี่คิดว่าก็ ก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการได้รับฟัง นะคะความคิดเห็นเนี่ยของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็น
เพราะว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยเราก็มักจะได้ยินกันตลอดเลยว่าพวกเขาเนี่ยเรียกร้องว่าให้รับฟังเสียงของประชาชน
เพราะอย่างน้อยถ้าหากว่ามีเวทีเนี่ยแล้วจัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อรับฟังความคิดเห็นของพวกเขาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอคะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกพวกคุณต้องการนะคะ แล้วก็ที่ น้องไผ่ ดาวดินเนี่ยนะคะบอกว่าความขัดแย้งเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตั้งแต่มีการปฏิวัติเนี่ยนะคะ
ก็พี่อุ๊ก็อยากจะบอกว่า สถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้นในปีห้าเจ็ดที่พลเอกประยุทธ์มาปฏิวัติเนี่ย ทำไมถึงต้องปฏิวัติมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าสถานการณ์ตอนนั้น

แต่ทำไมปีห้าเจ็ดเนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาปฏิวัติแล้วทำไมคนไทยถึงยอมรับได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยมันแตกแยก คนเนี่ยมันไม่ได้รับความความสุขนะความสงบแผ่นดินมันลุกเป็นไฟ มันเกิดมีการ เผาบ้านเผาเมืองเผาบ้านเผาเมืองเพราะอะไรเพราะว่าคนกลุ่มหนึ่งเขาออกมาเรียกร้องประชา
ธิปไตยถูกต้องไหมคะแล้วก็มีความขัดแย้งกันบนท้องถนนเขาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเพราะว่าอะไรเพราะว่านักการเมืองเนี่ยได้ขนคนเนี่ยเอาออกมาเพราะว่านักการเมืองนั้นเนี่ยไม่ต้องการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและทำไมนักการเมืองถึงไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมเพราะว่านักการเมืองนั้นทุจริต นักการเมืองนั้นทุจริตเพราะว่านักการเมืองอ้างว่ามาจากประชาธิปไตยจุดเริ่มต้นของปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ปีห้าเจ็ดนะคะน้องไผ่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้น
อย่างเช่นนักการเมืองที่ทำการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะคะไม่มีการสิ้นสุดอายุความไม่มีการหมดอายุความเป็นต้น
แล้วก็โทษของคดีนั้นหนัก อย่างเช่นอ่าการการถูกตัดสิทธิ์อ่า
ทางการเมืองตลอดชีวิตอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ รวมถึง
รัฐธรรมนูญที่เป็นปัญหามากที่บอกว่าสว มาจากการแต่งตั้งตรงนี้ที่
รัฐธรรมนูลที่เขาบอกว่าไม่มีความชอบธรรมนะคะแต่จริงจริงแล้ว
เนี่ยนะคะคนไทยเนี่ยเห็นบริบททางการเมืองเห็นความขัดแย้ง
กันมาเป็นสิบกว่าปีนะคะเขาเล็งเห็นแล้วว่าปัญหาของประเทศชาติ
มันคือการทุจริตคอร์รัปชันมันเป็นการโกงกินนะของนักการเมืองเพราะฉะนั้น
เขาถึงต้องรู้แล้วว่ากระบวนการการตรวจสอบนั้นต้องแข็งแกร่ง
แล้วในเมื่อสวเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะคะหรือเลือกตั้งหรือ
แต่งตั้งก็ดีเป็นผู้ที่มีอำนาจในการเลือกคัดสรรองค์กรอิสระ
ผู้ที่จะมาตรวจสอบเอานักการเมืองเข้าสู่กระบวนการยุติ
ถ้าสวนั้นโยงยายเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองที่ทำธุรกิจ
การเมืองนะคะผูกขาดประเทศสวที่มาจากการเลือกตั้งเหล่านั้น
เท่ากับจะไปคัดสรรองค์กรอิสระที่ตรวจสอบเงินแผ่นดิน
เขาถึงต้องให้เป็นสวที่มาจากการแต่งตั้งตามบทเฉพาะการอยู่ครู่หนึ่ง
ขออนุญาตขัดแค่นี้ก่อนเพราะว่าประเด็นที่คุณอุ๊บอกเนี่ยนะคะ
คือจะย้อนกลับไปที่เรื่องที่ไผ่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือเรื่องของตัวพลเอกประยุทธ์ซึ่งคุณอุอธิบายกรณีเรื่องของก่อนพลเอกประยุทธ์เข้ามา
เอาประเด็นเรื่องปีห้าเจ็ดก่อนคุณต้องการอธิบายเรื่องนี้ไหม
ครับผมต้องการครับคือใช่ครับว่า อำนาจผูกขาดใช่ไหมครับ
ในสิ่งที่พี่มองเนี่ยการรับรู้ของพี่อำนาจผูกขาดเนี่ย
ใช่ไหมครับเนื่องจากเห็นปัญหาในการผูกขาดรัฐสภาแล้วก็ได้ออกรัฐมนูลห้าสิบ
พอคณะรัฐประหารเนี่ยกลับมาสู่การเลือกตั้งเนี่ยแล้วไม่ชนะใช่ไหมครับ
ทำให้เข้าใจมาโดยตลอดว่าอำนาจในรัฐสภาเนี่ยก็ยังผูกขาดในกลุ่มนักการเมือง
ทีนี้กลไกรัฐมนุนหกศูนย์เนี่ยเลยแก้ไขการผูกขาดอำนาจใหม่
อย่างที่บอกว่าสวมาจากการแต่งตั้งสองร้อยห้าสิบเนี่ยมาจากปัญหาการที่มองว่านักการเมืองเนี่ยผูกขาดอำนาจในรัฐสภา
ถูกไหมครับเพราะมองจากฐานคิดที่ว่านักการเมืองคอรัปชั่นทุจริตโอเคผมกำลังจะอธิบายเรื่องนี้ว่า
ถ้าเราสังเกตดูสถิติในการ ทุจริตคอรัปชันของนักการเมืองเนี่ย ส่วนที่ได้รับผลกระทบ
แม้แต่ตอนที่ผมติดคุกเองเนี่ยคนที่อยู่กับผมคือนายกท้องถิ่นนายกอบตนายกเทศบาล
หมายความว่าอะไรหมายความว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันมีการตรวจสอบมันมีการอะไรที่ทำให้นายกเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในเรือนจำได้เนี่ยใช่ไหมครับ
แต่ว่าการที่เรารวมศูนย์อำนาจมาอยู่ที่ส่วนกลางเนี่ยการตรวจสอบมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ
แล้วยิ่ง ถ้าเราจะบอกว่าเราต้องการ ไม่ต้องการนักการเมืองที่ทุจริตทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยแต่ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยการตรวจสอบเราไม่สามารถตรวจสอบได้เลย
เราไม่สามารถบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาทุจริตคอรัปชั่นได้เพราะเราไม่สามารถตรวจสอบได้
อันนั้นพูดถึงตอนเป็นคอสชหรือเป็นนายกหลังเลือกตั้ง

ถ้าเรามองตั้งแต่ปีสี่เก้าอย่างที่พี่อู๋ว่ามาเนี่ย

เพราะฉะนั้นสิ่งที่วัฒนธรรมไทยเนี่ย

ผมจะบอกว่าวงจรอุบาตของเรามองต่างกัน

สิ่งที่ผมมองก็คือการรัฐประหาร

มีอำนาจทหารเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แท้

ใช่ไหมครับปีห้าเจ็ดชัดเจนว่าเป็นการใช้
อำนาจทหารนำการเมืองใช่ไหมครับ

พวกเราไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมเหมาเข่ง

แต่การที่รัฐบาลยิ่งรักเนี่ยประกาศยุบสภาแล้วเนี่ย
ใช่ไหมครับมันนี่คือชัยชนะของประชาชนแล้ว

และเป็นสิ่งที่พวกเราออกมาพูดก่อน
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด ว่าวิธีทาง
อย่างนี้มันจะนำไปสู่การรัฐประหาร

เขาก็ประกาศการเลือกตั้งสิ่งที่นำมาสู่

คือการที่กลุ่มผู้ชุมนุมไปต่อ

พอรัฐว่างไปเนี่ยตามกฎิกาต้องกลับมาสู่

กปปศไปต่อต้องการที่จะปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง

ทั้งที่ในกฎหมายการเหตุที่จะเป็นโมคะ

แต่ข้อที่จริงเกิดขึ้นเพราะมีกลุ่มผู้ชุมนุม

แล้วทำให้เกิดการตัดสินว่า

เสียงที่พวกเราเลือกเนี่ยก็ไม่มีความหมาย

ไร้รัฐบาลใช่ไหมครับก็นำมาสู่ที่พลเอกประยุทธ์เข้ามา

ความสงบเราก็ตีความแตกต่างกันอีก

คือผมเนี่ยต่อต่อสู้กับทุกรัฐบาล

นโยบายที่กำหนดจากรัฐส่วนกลาง
ไม่ฟังเสียงของชาวบ้านไม่ฟังเสียงของประชาชน

เรื่องเขื่อนหรือเหมืองแร่อะไรต่าง

แล้วเราก็ต่อสู้กับนโยบายเช่น

การจะแปรรูปการศึกษาออกไปเป็นมนอกระบบ

แต่หลังจากการรับอาหารขึ้นมา

ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในครบรอบหนึ่งปีการรัฐประหารเนี่ย
เราลิดประเด็นมาเจ็ดข้อที่เราได้เรียนรู้ว่า
การรับอาหารเนี่ยมันมีการไล่ลื้อที่ดินใช่ไหมครับสิ่งที่รัฐบาลที่เป็นความขัดแย้ง
เข้าใจว่าความขัดแย้งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาก่อนประยุทธ์ใช่ไหมครับ ทีนี้ สิ่งที่มันต่อสู้กันอยู่มาในการพิสูจน์สิทธิ์อยู่ชาวบ้านกำลังพิสูจน์สิทธิ์ว่าระหว่างชาวบ้านกับกฎหมาย
เพื่อที่จะออกข้อกฎหมายข้อบรรยัติชุมชนออกมา
ก็ได้พังลงไปนี่คือเครื่องมือที่ชาวบ้านจะต่อสู้
พัฒนาการไปถึงว่าเราต้องออกกฎหมายมาปกป้องชุมชนของเราเอง

มันมีคำสั่งที่หกหกสิบสี่หกสิบห้าครับไล่ลื้อที่ดินในภาคอีสานเลย
ปัญหาที่เป็นข้อพิพาทระหว่างรัฐกับประชาชนเนี่ย
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยไล่ลื้อออกมาเลย
มองนอกระบบรัฐบาลที่ผ่านมาเราค้านเรายันได้ตลอด
แต่พอรัฐบาลประยุทธ์มาเนี่ยเอาออกหมดเลย

คือเดี๋ยวกลับมาพูดกันในในรายละเอียด
มีเวลาแต่ขอภาพใหญ่ก่อนคือว่าในอันนี้นะคะ
คือมันเป็นภาพที่มันพูดกันซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้ง
คือประเด็นที่คนพยายามจะถามคุณว่าข้อเรียกร้องแรกคือตัวพลเอกประยุทธ์นะคะ
คนที่เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ยังควรจะอยู่เขาถามคุณว่า
แล้วคุณไม่ได้มองเหรอว่าก่อนรัฐประหารปีห้าเจ็ดมันเกิดอะไรขึ้น

คืออย่างพวกผมเนี่ยก็สู้กับชาวบ้านมาโดยตลอดใช่ไหมครับ
ทีนี้พอรับอาหารเปลี่ยนไปเนี่ยบรรยากาศในการต่อสู้ต่างไป
ยกตัวอย่างเช่น ห้ามชุมนุมเกินห้าคน
พวกเราชาวบ้านเนี่ยตำรวจทหารเนี่ยต้องเข้าไปค้นหรือถือปืนมาค้น
หรือแม้แต่กรณีที่คัดค้านโครงการของรัฐเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลปกติค้านไม่ได้
ค้านได้แต่พอรัฐบาลประยุทธ์ในปีห้าแปดมีการขุดเจาะปิโตเลียม

เอาอุปกรณ์ไปเก็บไว้ค่ายเปรมจิรสุรานนท์ใช้ทหารมากันข้าง
ข้างไม่ให้ชาวบ้านขวางรถที่จะไปขุดเจาะ
นี่คือสิ่งที่เราเห็นโดยตรงใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นการที่เราสู้กับรัฐอย่างที่บอกว่าผมสู้กับรัฐมาโดยตลอด

พอมาเจอรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยสิ่งที่เราต่อสู้หายไปหมดเลย
แล้วเป็นหนึ่งในหนึ่งปีเนี่ยเราออกมาพูดเรื่องเหล่านี้

เราออกมาคัดค้านรับอาหารว่าหนึ่งปีเกิดอะไรขึ้น
แล้วสิ่งที่เราออกมาพูดเราพูดถึงเรื่องการแปรรูปการศึกษา
เอามหาลัยออกนอกระบบเรื่องการไล่ลื้อที่ดิน
เรื่องการทำเขื่อนเรื่องการพัฒนาต่างโครงการต่าง
ที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็สามารถทำได้ในรัฐบาลพระเด็จการ

พยายามจะบอกว่าภาพใหญ่ขออนุญาตพูดถึงการชุมนุมก่อนที่จะมีการรัฐประหาร
คือกปปศคือว่าสิ่งที่มาของการเกิดห้าเจ็ด
แล้วที่พลเอกประยุทธ์เข้ามารัฐประหารเป็นคอสช.
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเราเรียนขอข้ามนิดนึง
คือ คุณไม่เอาด้วยกับรัฐประหารฉันเข้าใจ
แต่ประเด็นคือว่าคุณจะอธิบายอย่างไร
ในเมื่อคนที่เลือกพลเอกประยุทธ์เขาก็บอกว่า
พลเอกประยุทธ์มาจากการเลือกตั้งแล้วสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปประเด็นหลังจากที่มีการรัฐประหาร
แล้วก็โดยเฉพาะหลังจากการเลือกตั้งล่าสุดนะคะ
ทางคุณอุ๊นะคะพี่อุ๊ยังอยากจะพูดประเด็นที่
ไผ่บอกอยู่ว่าเขาเจออะไรมาบ้างทำไมเขาถึงค้าน
ประเด็นของคุณไผ่เนี่ยนะคะคือคุณคุณไผ่เนี่ยอยากจะให้การเมืองนำการทหาร
ถูกต้องไหมคะแต่ว่าพี่อู้มองอย่างนี้นะคะ
พี่อูมองว่า การเมืองเนี่ยนะคะที่ที่นำพาประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ยนะคะ
มัน ติดหล่ม ติดหล่มเนื่องจาก คำว่าประชาธิปไตยนะคะ
ต้องมาจากการเลือกตั้งนะคะ
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะวัตถุประสงค์ของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะคะ
คือให้คนไทยทุกคนเนี่ยนะคะที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพนะคะ
เพื่อความสุขเพื่อการพัฒนาประเทศ
แต่ว่าเรามักจะเห็นเนี่ยนะคะว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยมันจะติดหล่มลงไป
ด้วยกลไกทางการเมือง
กลไกทางการเมืองในที่นี้เนี่ยเราต้องมองย้อนกลับไปว่าตั้งแต่หลังจาก
พลเอกเปรมเตียสุรานนท์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เรามีการเลือกตั้ง
แล้วเรากลับ ได้มีการพัฒนาประเทศชาติเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้สามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ช้ามากช้าเกินกว่าที่จะเป็นนะคะ
พี่ว่าการเมืองเนี่ยนะคะมีปัญหา
นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนั้นมีปัญหาของน้องไผ่น้องไผ่บอกว่า
การทหารที่นำการเมืองนั้นมีปัญหาเดี๋ยวพี่อุ๊กำลังจะชี้
อันนี้ขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะพี่อู๋คิดว่านะคะ
ประเทศชาติเราเนี่ยเราต้องเน้นถึงเรื่องของการพัฒนาก่อนนะคะ
การพัฒนานั้นเนี่ยจะเติบโตไปได้ยังไงข้อที่หนึ่งนะคะ
เศรษฐกิจ นะคะทางภาคเอกชนจะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างทุน
อย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะว่าทุนนั้นคือเป็นตัวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีการโจมตีว่าเป็นทุนนิยมเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าผู้ที่ประกอบการเป็นทุนนั้น
เป็นผู้ที่แบกรับภาระนะคะในการ ล้มละลายด้วยเขาต้องรับผิดชอบอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าทุนนั้นเนี่ยการทำธุรกิจนั้นเป็นการขับเคลื่อนประเทศให้งานนะคะ
ให้งานให้รายได้สร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็รัฐนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่จะส่งเสริมนะ
ให้ความ สะดวกสบายเอื้อความสะดวกสบายให้กับทุนในการขับเคลื่อนประเทศ
ให้คนกินดีอยู่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเมื่อใดก็แล้วแต่นะคะ
ที่รัฐนั้นเกิดปัญหาในการทำ โครงการต่างๆที่จะรองรับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
เพื่อให้อำนวยความสะดวกกับกลุ่มเอกชนอย่างพวกเราประชาชนคนทั่วไปจะทำธุรกิจเนี่ย
ถ้าหากว่ารัฐมีการทุจริตเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันถึงพัฒนาช้าแล้วมันก็เติบโต
นี่ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะลาวเขมรพม่าเวียดนามเนี่ย
ก็อาจจะแซงไทยก็เป็นไปได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่ารัฐบาลนั้นมัวแต่สูบเงินภาษีเอาไปใช้ในโครงการที่เป็นนโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์กับตัวเอง
เช่น โครงการต่างๆเนี่ยก็จะต้องปันเงินไปเป็นการค่าคอร์รัปชันของตัวเองนะคะ
สองนโยบายก็จะต้องเป็นนโยบายที่เป็นนโยบายประชานิยมนะคะถึงแม้ว่าในอนาคตเนี่ย
อาจจะทำให้ทรัพย์สินสาธารณสมบัติเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องถูกขายถูกบั่นทอนเนี่ยเอ่อ
แล้วประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียสิ้นชาติไปจากการนโยบายประชานิยม
เป็นรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยอันนั้นเนี่ยมันมันไปถึงขั้นแบบว่าสิ้นชาติได้นะคะ
เพราะฉะนั้นการเมืองเนี่ยนะที่เราติดหล่มคำว่าประชาธิปไตยเพราะว่า
เงินเนี่ยนะที่จะแทนที่จะเอาไปพัฒนาประเทศมันกลับถูกนักการเมืองนั้น
พี่อู๋ว่าที่คุณบอกว่าทหารเนี่ยนะ
นำการเมืองนำปัญหามาก็คือคำสั่งไล่ลื้อ
ทวงคืนผืนป่ามันก็ดีแล้วนี่
แล้วก็นำการศึกษาออกนอกระบบแล้วก็ต้องไปศึกษาก่อนว่ามันเป็นอะไร
แล้วพวกเราก็จะต้องมาพูดคุยกันมีเวทีนะคะเสวนากัน
ไม่ใช่ว่าคุณไปไล่นายกที่เขาทำผลงานเนี่ย
โครงสร้าง พื้นฐานที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง อ๋อ
มันไม่สามารถทำได้ตลอดระยะเวลาสามสิบปี
อันนี้ก็คือจากที่ไผ่โยงมานั่นแหละไผ่ว่าไงคะ
โอ้ก็ คือที่ผมพูดปัญหาเมื่อกี้นะครับ
อย่างเรื่องการศึกษานอกระบบเนาะเรามันมีนโยบายนี้มาตั้งแต่ปีสามสี่
แล้วก็มันมีคัดค้านมันมีวงเสวนามันมีอะไรเยอะแยะมากนะครับ
เอาง่ายว่าหลักคิดเนี่ยอย่างเรื่องนโยบายเรื่องผักภาระแปรรูปการศึกษาเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยเงินภาษีเนี่ยจะต้องเอามาจ่ายให้กับนักศึกษานักเรียนใช่ไหมครับ
ทีนี้นโยบายนี้แปรรูปการศึกษาก็คือการที่จากเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ
จากเป็นมหาลัยของรัฐเนี่ยกลายเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ
ซึ่งหมายถึงว่าเงินภาษีทั้งหมดที่ประชาชนเสียภาษีทั้งประเทศเนี่ย
เอามาไว้ที่รัฐแล้วรัฐจะต้องจัดสรรให้กับการศึกษา

ผมเห็นด้วยครับว่ารัฐบาลเนี่ยสูบเงินภาษีโครงการต่างเนี่ยเหมือนกัน
ประเด็นที่ผมกำลังมองว่าเราคิดคล้ายกันใช่ไหมครับ
เราไม่ต้องการรัฐบาลที่มาจากคอรัปชั่นเราไม่ต้องการที่ทุจริต
แต่สิ่งที่เรากำลังมองเนี่ยเรากำลังมองทุกรัฐบาล
ผมเฝ้ามองทุกรัฐบาลผมตรวจสอบทุกรัฐบาล
ผมค้านตั้งแต่รัฐบาลอภิษฎค้านรัฐบาลยิ่งรัก
แล้วจนมาถึงค้ารัฐบาลประยุทธ์ เพราะความหมายคืออะไร
ตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์มาเนี่ยไมค์รัฐบาลตัวละแสนหกใช่ไหมครับ
เรื่องเรือดำน้ำเรื่องแม้แต่เพื่อนผมเนี่ย
ที่จะไปตรวจสอบโครงการของราชพักษ์เนี่ยก็ยังโดนจับ
ประเด็นของผมคืออย่างนี้ครับเรากำลังต่อสู้ใช่ไหมครับ
เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ประเด็นคือว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยที่ผ่านมานะครับ
ประชาชนไม่เคยโดนจับเพราะการไปไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์
ถูกไหมครับประชาแต่พวกเราเนี่ยออกมาคัดค้านรัฐบาลประยุทธ์เนี่ย
เราโดนคำสั่งที่สามโดนจับใช่ไหมครับเราสามารถตรวจสอบรัฐบาลได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเอาก่อนหน้านั้นเนี่ย ทำไม ที่ ถ้าจะไม่ ผิดรัฐบาล ยิ่งลักษณ์
มีคนถูกยิงแขนขาดขาขาดมีคนตายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาในในส่วน
แล้วก็เรื่องการระหว่างการชุมนุมเดี๋ยวขอเขาจบนิดนึงค่ะ
คุณอู๋อ่าเชิญค่ะ ครับคือสิ่งที่สิ่งที่พี่มองเนี่ย
มันต่างกันตรงนี้ครับคือเรากำลังมองว่ารัฐเนี่ย
ควรส่งเสริมสิทธิมชนรัฐควรส่งเสริมประชาชน
ควรให้ประชาชนเนี่ยคือเศรษฐกิจมันจะเกิดจากประชาชน
แต่ที่พี่พูดเมื่อกี้คือรัฐควรต้องส่งเสริมทุนกลุ่มเอกชนต่าง
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมมองนะว่า
รัฐบาลที่มาจากเผด็จการพี่ต้องยอมรับข้อได้จริงนี้ก่อนว่า
พลเอกประยุทธ์มาจากวันที่ยี่สิบสองเนี่ยคือการทำรัฐประหาร
ถูกต้องไหมอันนี้เป็นข้อเท็จจริงตรงกันไหมครับพี่ ถูกไหม เดี๋ยวรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะ
ก็มีคดีตากใบคนตายตั้ง เยอะไง อะ มันไม่ได้ เป็นข้อ พิสูจน์เลยใช่ ก็ว่ากันไปใน กระบวนการตุลาการไงพี่
เลือกตั้งเนี่ยมันมีคดีที่แบบว่าคนตายเนี่ยโดยไม่ไม่สมเหตุสมผลตั้งเยอะ
อย่างคือเซะตากใบ หรือว่า สองพันห้าร้อย ศพที่ตายไปไอ้ปราบอะไรนะปราบปรามยาเสพติดที่แบบว่าฆ่าตัดตอนอะ สิ่งที่
หน้ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหรือเปล่า อะ เดี๋ยวนะคือความหมายของคุณอุ๊คือว่า ครับ
คือสิ่งที่คุณอู๋เชื่อถ้าผิดบอกนะคะก็คือว่าคุณอู๋มองว่า นักการเมือง
นักการเมืองทำชั่วไว้เยอะนะคะความหมายคือแบบนี้แต่ว่าคุณอู๋เชื่อว่า
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้ามาเพราะเรื่องนี้แหละและก็ดีกว่านักการเมือง
ดิฉันโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาเรื่อง เดี๋ยวขออนุญาตโฆษณาสักครู่ แล้วเรื่องการศึกษา
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเริ่มที่ไผ่ต่อสักครู่ค่ะ โอเคครับโอเค
ดิฉันให้ทางไผ่จตุพัฒน์ก่อนนะคะคุณต้องเปรียบเทียบประเด็นที่คุณอุหฤทัย
พยายามจะบอกเรื่องของเมื่อนักการเมืองหรือทหารเข้ามาครับคือประเด็นที่พี่บอกว่า
หลังจากมีการเลือกตั้งสามสิบปีใช่ไหมครับหลังจากพลเอกเปรมติรสุรานนท์มาเนี่ย
เป็นการเลือกตั้งเนี่ยคือในสามสิบ ปีนั้นเนี่ย คือแป๊บนึงนะครับฟังผม โครงสร้างพื้นฐานมันเจริญเติบโตช้ากว่าที่ควรจะ
ก่อนแป๊บเมื่อกี้ผมก็ฟังพี่เนาะคือผมคิดว่าระบบการเลือกตั้งที่พี่ว่าเนี่ย
มันไม่ได้ไปโดยการเลือกตั้งยาวใช่ไหมครับทุกมีการเลือกตั้งเฉลี่ยประมาณสี่ถึงห้าปี
มันจะมีการรับประหารมันมีการรับประหารมีการรับประหารมีการรับประหารใช่ไหมครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย ทหารเนี่ยพยายามแทรกแซงทางการเมืองมาโดยตลอดใช่ไหมครับ
โดยการตัดสินนี่แหละอย่างที่พี่พูดนั่นแหละนักการเมืองไม่ดีคอรัปชั่นปุ๊บ
ก็ใช้อำนาจทหารในการตัดสินแล้วก็ยึดอำนาจแทนประชาชนใช่ไหมครับ
ทำไมเราไม่ให้ประชาชนได้เรียนรู้และตัดสินใช่ไหมครับ
ทำไมไม่ให้ประชาชนได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ประเด็นคือพวกเราอดทนและรอคอยไงครับถึงแม้ว่าเราไม่ชอบรัฐบาลนี้
โอเคเราก็สู้ในกระบวนการไป เราก็อยู่ในกติกาไปใช่ไหมครับ
เพราะว่านี่ก็คือการแก้ไขปัญหา ในเมื่อระบบบ้านเราเนี่ย
เป็นระบบผู้แทนรัศดรใช่ไหมครับในเมื่อคุณเลือกคนมาเนี่ย
เขาไม่ทำตามคุณเนี่ยครั้งต่อไปในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ย
คุณไม่สามารถเลือกเขาก็ได้ใช่ไหมครับแล้วการที่การแก้ปัญหาแบบนี้
มันจะทำให้ประชาชนเนี่ยยั่งยืนเขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองว่า
ถ้าเขาเลือกคนนี้ไปเนี่ยเขาไม่ได้แก้ปัญหาในบ้านเขาเลยเนี่ย
แล้วไปคอรัปชั่นเนี่ยเขาก็จะตัดสินในครั้งหน้าใช่ไหมครับ
เราต้องเชื่อใจประชาชนแต่การที่เราไปตัดทำการรัฐประหารเนี่ย
ประชาชนไม่ได้เรียนรู้เลยว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
หรือนักการเมืองมันเลวยังไงมันคอรัปชั่นยังไงใช่ไหมครับ
แล้วครั้งต่อไปอะเขาก็เลือกอีกเพราะว่าเขาอะไรเพราะเขาไม่ชอบทหาร
คือสุดท้ายแล้วบ้านเราไม่ได้ก้าวผ่านตรงนี้เลย
ของผมคือว่าโอเคว่าแต่ก่อนเราก็จะมีแค่สองพักถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นในวิวัฒนาการทางการเมืองเนี่ยพักใหม่คนรุ่นใหม่ก็พยายามออกมา
เราก็เห็นแล้วเนี่ยครับว่านี่คือทางเลือกใหม่ใหม่
เราไม่เคยเห็นการเมืองไทยที่มีคู่แข่งนอกจากนี้เลยถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือพัฒนาการทางการเมืองคนรุ่นใหม่คนที่อยากลงมาทำการเมือง
หรือคนต่างที่อยากมาทำเนี่ยผมคิดว่ามันมีแล้วประชาชนได้เรียนรู้ก็เลือกสิครับ
อันนี้เป็นการเมืองนำการทหารกติกามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
แล้วมันมีวิธีการตรวจสอบเราสามารถตรวจสอบรัฐบาลได้ใช่ไหม
เรารู้ว่ารัฐบาลโกงอะไรต่างเท่าไหร่
แต่รัฐบาลประยุทธ์ที่โครงการต่างซื้ออุปกรณ์ยุทธโปรกรณ์ต่าง
ขณะที่เศรษฐกิจแย่หรือในช่วงที่วิกฤตแย่เนี่ย

เพราะฉะนั้นพอไม่มีความยึดโยงกับประชาชนเนี่ย

แล้วการใช้อำนาจทหารนำการเมืองเนี่ยผมอยากถามว่า
หน้าที่ของทหารเนี่ยเขาคือรั้วของชาติถูกไหมครับ
นี่คือสิ่งที่ ผมโดนปลูกฝังมานะครับ
แต่ณวันนี้อำนาจทหารเข้ามาอยู่ในใจกลางเมือง
อำนาจทหารกลายเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดรวมศูนย์อำนาจ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากแก้ไขปัญหาการเมืองคอรัปชั่นเนี่ย
กระจายอำนาจไปเลยเพราะอะไร
เพราะสถิติมันข้อจะจริงมันยืนยันแล้วว่า

เพราะในท้องถิ่นมันมีการตรวจสอบมันมีการแข่งขัน
มันมีการแข่งกันในการพัฒนา

ทีนี้พอบ้านเราไม่กระจายอำนาจเนี่ย

คำสั่งคอสชคำสั่งประยุทธ์คือกฎหมาย
หมายความว่ากฎหมายไม่ได้เป็นใหญ่อีกต่อไปแล้ว

ปกครองโดย รัฐธรรมนูลถูกไหมครับ

และเราก็ไม่ได้ยึดมั่นในกฎหมาย

ณวันนี้รัฐมนูลมาตราสองเจ็ดแปดหรือมาตราสองเจ็ดหกเนี่ย

ก็ยังให้อำนาจในการนิรโทษกรรมของผลเอกประยุทธ์จันโอชา

เพราะว่าอุ๊เนี่ยนะฟังคุณเนี่ยนะ อุ๊เนี่ยเหมือนเห็นตัวเองเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยรสชเนี่ยปฏิวัติ นะแล้วปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะคะ
ก็มีการชุมนุมจนเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิน เนี่ยต้านเผด็จการ
แล้วก็ถามบอกว่ามันมีกระบวนการการตรวจสอบการทุจริตอยู่แล้วทำไมถึงไม่ให้ประชาชนได้เรียนรู้
ใช่ไหมคะอันตอนนั้นน่ะมันใช่นะคะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยนะคะที่คุณบอกว่า สี่ห้า ปีก็มีปัญหานะทำไมไม่ใช้กระบวนการการตรวจสอบ
ถามจริงที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านผ่านอะไรมาบ้าง
มันไม่ใช่ว่ารัฐบาลถูกปฏิวัติอย่างเดียวนะ
ครั้งใช่ไหมสี่เก้ากับห้าเจ็ดถูกไหมคะ อันนี้เราไล่แค่ช่วงประวัติศาสตร์ช่วงสิบปีนี้ ใช่ใช่
แต่ว่าเราต้องดูว่ามันมีการฆ่ากัน
มันเกิดความรุนแรงมันเกิดมิกสัญญีเนี่ยประเทศมันลุกเป็นไฟ
เดี๋ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะอยากจะต้านทุจริตจริงๆคุณต้องสนับสนุนรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
และรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยนะคะ คนเนี่ยออกมารับร่างเนี่ย สิบหกจุดแปด ล้านเสียง
นั่นคือประชามติสูงสุดของประเทศนี่คือประชามติ
แล้วคุณจะไม่รับได้ไงประชามติอะ

แล้วดิฉันจะถามอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าไอลอเนี่ยนะคะ
มาเป็นผู้ที่มามีบทบาทเคลื่อนไหวการแก้ไขรัฐธรรมนูญปีหกศูนย์ใช่ไหมคะ
ไอลอ เป็นผู้ที่เคลื่อนไหวขับเคลื่อนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ต้องการที่จะแก้ครับไอรอ ร่าง
แล้วดิฉันอยากจะถามว่าไอลอว์เนี่ยเป็นใคร
ไอรอรับเงินจากยิวได้ยังไงดิฉันเป็นคนไทยดิฉันรับไม่ได้หรอก เดี๋ยว

คุณคุณอุ๊เดี๋ยวนะคะคือเนื่องจากมีหลายประเด็นอ้าวไผ่เลือกก่อน
เพราะว่าก่อนจบรายการ นี่คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า
ที่คนไทย สิบหกจุดแปด ล้านเสียงรับร่างแล้วอะ

เอาเรื่องรัฐมนุนก่อนนะครับถ้าพี่จะพูดเรื่องประชามติ
ผมคนหนึ่งที่โดนคดีฝ่าฝืนพรบประชามติ
วันวันนั้นเนี่ย ฟังก่อนครับ ฟังก่อนครับ เขาไม่ให้ชี้นำ ถ้าใคร ชี้นำ ตอนนั้นน่ะถูกจับขอ ขอขอขอ ขอขอ พูดก่อน

คือเอาอย่างนี้คือเราพูดถึงความแฟร์เนอะ
ในเมื่อหน่วยงานรัฐหน่วยงานต่างพูดถึงข้อดีอะไร
อย่างนี้ได้เนี่ยสิ่งที่พวกเราพูดในตอนปีห้าเก้าเนี่ย
เรากำลังบอกว่ารัฐมนุนปีหกศูนย์มันเกิดอะไร
เทคนิคในการซ่อนเทคนิคกฎหมายคือผมเรียนนิติศาสตร์มาพี่
สิ่งที่เราจะเวลามองกฎหมายรูปรูปนึงเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ว่า
กฎหมายนั้นเป็นเพื่อใครมาจากไหนใช่ไหมครับเราต้องมองจากตั้งแต่แรกว่าที่มาของกฎหมายนั้นมายังไง
แน่นอนที่มามาจากการรับประหารใช่ไหมครับคนร่างคือใครคนร่างคือกลุ่มผู้ที่มีอำนาจใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวขอเขาจบก่อนอ่าเชิญค่ะ ทีนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
พวกเราเนี่ยก็แค่อยากลนลงว่าไม่รับร่างอนาคตที่ไม่ได้เลือก
แต่มันมีความแบบนี้เกิดขึ้นพี่พวกเราเนี่ยลนลงไม่รับร่างรัฐมนุนเนี่ยพวกเราโดนจับ
แล้วสุดท้ายสารตัดสินยังไงรู้ไหมครับสารตัดสินยกฟ้อง
แต่ระหว่างนั้นมันสร้างบรรยากาศของความกลัวพวกเราไม่สามารถลนลงได้อย่างเต็มที่
วันที่ลงประชามติผมโดนจับอยู่ที่เรือนจำภูเขียวผมไม่สามารถมาลงประชามติได้แน่
แน่นอนว่าเสียงของผมไม่อาจทำให้เปลี่ยนอะไรได้แต่เสียงของผมและเพื่อนเพื่อนอีกหลายคนในนั้น
ที่ไม่สามารถได้ลงประชามติอันนี้อย่างที่หนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่พี่ที่พี่พูดถึงเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรเมื่อกี้พี่พูดมาหลายเรื่องผมตกใจแล้วพี่พูดอะไร
เรื่องรัฐธรรมนูล
ไทยเนี่ยนะเขาออกไปรับร่างเนี่ยเพราะว่าเขาอ่านรัฐธรรมนูญไม่ใช่ทุกฉบับที่เขาแจกนะ
ทุกคนในบ้านทุกคนในทะเบียนราษฎร์จะได้รับรัฐธรรมนูญอ่านคนละหนึ่งฉบับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
ธรรมนูญฉบับนี้ถูกออกแบบมา รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง อะขอขอขอนิดนึงอะให้จบนิดนึงอะ ผมจะพูดยังไง
รัฐมนูลฉบับนี้ ถ้าไปดูมาตรานะมาตราสี่

รัฐมนุนฉบับนี้เนี่ยได้ลดอำนาจของประชาชน
มาตราสี่รัฐมนุนตามมาตรายี่สิบห้าใช่ไหม
ครับที่บอกว่าสิทธิมนุษยชนหรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
มีได้แต่ตามกฎหมายรัฐฉบับนี้
และกฎหมายต่างกฎหมายลูกก็ออกมาจำกัดสิทธิ์

ผมเห็นด้วยกับการที่ต้องชำระความจริง

เราต้องชำระตั้งแต่ประวัติศาสตร์

พอพอบ้านเรา สังคมบ้านเราไม่เคลียร์ เรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับพี่ ต้องต้อง ให้เขาค่ะต้องให้เขา อ่า
พอเราไม่เอาความจริงมาพูดถึงการสังหารหมู่ประชาชนความรุนแรง
ความรุนแรงอะไรต่างมันเกิดขึ้นจากที่เราไม่ยอมรับประวัติศาสตร์ว่า
มันมีคนตายเกิดขึ้นเพราะความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกัน
มันมีคนตายเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีความขัดแย้งแต่เราไม่ยอมรับตรงนี้
เราไม่ยอมรับว่าหนึ่งบ้านเรามีความขัดแย้งเราไม่ยอมรับว่าบ้านเรามีคนตาย
เราไม่ยอมรับว่าไอ้กระบวนการตรงนี้ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
พอไม่มีความยุติธรรมเนี่ยไม่มีทางหรอกครับ
ใช่ไหมครับที่มันจะเกิดสันติภาพบ้านเราไม่มีทางที่จะ

ประเทศชาติบ้านเมืองของเรามีคนตายจากความขัดแย้ง ใช่
คือเราต้องสรุปบทเรียนนะครับที่ผ่านมา
ความขัดแย้งทางการเมืองความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น

รู้ถ้าหากว่ามันเปลี่ยนแปลงจากการปฏิวัติประชาชน
คุณรู้ว่าผลที่ได้มันคืออะไร
ผลที่ได้มันคือคนไทยออกมาฆ่ากันตายเป็นล้าน
ล้าน และผลที่ได้ก็คือความอดอยากและยากจน
ผมกำลังบอกว่าขนาดจีนยังรู้เลยรัสเซียยังรู้เลย
เขาเลิกแล้วไอ้ความคิดแบบนี้
ทำลายระบบทำลายขนบ
สิ่งที่สิ่งที่ สิ่ง สุดท้ายแล้วมันได้อะไร
ที่คุณวฤทัย พูด อะ เอางี้ คุณ น่ะมันตกยุครู้เปล่า คุณต้องเปิดได้ แล้ว
เรียนให้เขาให้เขาชี้แจงสิ่งที่บอกว่าเขาตกยุคอะ
เดี๋ยวก่อนคือที่คุณอู๋บอกเนี่ยพยายามจะบอกว่า

ใช่เห็นตรงกันแต่ต้องชำระทุกประวัติศาส
ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เกาหลีใต้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สิบสี่ตุลาหรือหกตุลาใช่ไหมครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยที่เกาหลีใต้ไม่เกิดการรัฐประหารอีก

เพราะหลังจากการที่ประชาชนชนะแล้วเนี่ย
เขาเอาผู้กระทำการรับประหารมาตัดสิน
เอาเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม หมายความว่าอะไรหมายความว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำผิดมาตราหนึ่งสามเอาในไทยดีกว่า
ใช่ไหมครับและมีการนิรโทษกรรมตัวเองสารไปตีความเอาว่า
ชั่วคราวปีห้าเจ็ดหรือรัฐธรรมนูญหกสิบตามมาตราสุดท้ายที่ นิรโทษกรรมตัวเองเนี่ย มีผลว่าประยุทธ์ไม่ผิด

ตรงนี้เลยใช่ไหมครับในเมื่อเราไม่สามารถรับความ

ชำระประวัติศาสตร์นี้ได้ว่าใครเป็นคนสั่งฆ่าประชาชนประชาชนทำไมต้องบาดเจ็บล้มตายแล้วความยุติธรรมเกิดกับเหยื่อผู้ล้มตายอยู่ที่ไหน เรียนเพิ่มเติมได้ไหมคะจากประเด็น
คุณการกล่าวหาเนี่ยนะคะมันมันมีความผิด

คุณจะตัดสินใครต้องมีหลักฐาน มีหลักฐาน
ใช่ใช่มีหลักฐาน ถ้างั้นคุณก็ฟ้องเลยคุณใช้หลักฐานสิ ใช่ครับมีหลักฐานผมกำลังบอกว่า

เนี่ยเรา สู้กันทาง ความคิด เนาะเรากำลัง ต่อ คุณจะ พูดลอยๆหรือใช้ความ รู้สึกไม่ได้ อ่าได้ได้เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวให้ภัยเดี๋ยวให้

ในการมองสังคมการเมืองหรือมองเรื่องกฎหมาย

ผมจะบอกให้ว่าคือถ้าเรามองนะ
มันมีคณะหนึ่งเนี่ยขึ้นมาทำการผิดกฎหมายที่มันมีอยู่แต่เดิมแล้วเนี่ย
อันนี้มีกฎหมายคณะหนึ่งมาทำผิดกฎหมายนี้
แล้วตากฎหมายใหม่บอกว่าไม่ผิด

ห้า เดี๋ยวกลับมาสองสี่เจ็ดห้าเอาประเด็นที่พี่อูให้เขาก่อน

ประเด็นที่ผมที่ผมพูดอะผมก็อยากให้พี่รับฟัง
งั้นเอาประเด็นเรื่องของการชำระประวัติศาสตร์ให้จบ

พอเราไม่ชำระประวัติศาสตร์เรื่องแบบนี้

พฤษภาสามห้าหรือปีห้าสาม

ตากบายครือเซต้องพูดด้วย

นี่คือสิ่งที่เราต้องชำระเพราะอะไรพอเรา
ไม่มีความจริงตรงเนี้ย สังคมไทยไม่พัฒนาไปไหนเลย

ผมคิดว่าวันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เรามานั่งคุยกันแบบนี้
เพราะอะไรเราต้องขี้คายความขัดแย้ง
เพราะ อะไรมันเป็น ปัญหาในการ มองวิธีคิดทางการเมืองเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะนิด เดียวนิดเดียวค่ะ

ผมมาจากแบบนี้ ผมเลยเลือกที่จะขับเคลื่อนแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเพิ่มประเด็นที่ไผ่แต่เป็นประเด็นของคุณอุ๊ก็คือว่า
ขอเพิ่มเข้าไปหน่อยประเด็นก่อนเกิดห้าเจ็ดนะคะ
คือจริงมันมีหลายประวัติศาสตร์แต่ที่คุณอู๋พูดมาสักครู่นี้
ก่อนเกิดห้าเจ็ดมันมีประเด็นการ

คุณจะว่าไง?

สังคมไทยเนี่ยไม่ยอมรับว่ามีความขัดแย้ง

แต่เราจะอยู่บนสังคมนี้ได้อย่างไร

แล้ว ก็ให้ สังคมได้ ตัดสิน พอเห็นเวลาคุณอยู่บนท้องถนน

มันมีผู้คนที่ได้รับผลกระทบเยอะแยะมาก

เกษตรกรและชาวไร่ชาวนาเนี่ย
คือรัฐเนี่ยต้องส่งเสริมให้สิทธิ์

ถ้ารัฐมองประชาชนเป็นพลเมือง
ถ้ารัฐมองประชาชนเป็นคนที่ควรส่งเสริม

แต่สิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา

เขาผลักใสไล่ส่งประชาชนโดยตลอด
ประชาชนมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ

ไม่เอาปัญหาเหล่านี้มาพิจารณา

หกสิบเนี่ยมันปราบโกงมันดีเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ข้อที่จริง
คือเราต้องมาดูรายกฎหมายรายมาตรา

เอาเอาห้าสิบกับหกสิบมาเทียบกันก็ได้ว่า
รัฐมนุนห้าสิบกับหกสิบอ่านเทียบเคียงกัน
รัฐมนุนไหนให้สิทธิประชาชนมากกว่ากัน

ปีสี่เก้ารับประหารมาแล้วทำไมต้องรับประหารอีก

แนวทางการทหารนำการเมืองเป็นการแก้ไขปัญหาสังคมไทย

จากที่เราจะพัฒนาพูดถึงสิทธิต่างที่มันมากขึ้น
สิทธิทางการศึกษาที่ต้องเพิ่มมากขึ้น
แต่เราต้องกลับมาพูดถึงสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกขั้นพื้นฐาน
ที่ไผ่พูดไว้เนี่ยนะคะคุณอู๋จะเสริมประเด็นตกลงจะย้อนกลับไปสองสี่เจ็ดห้าไหม

ก่อนนะเอาเรื่องที่คุณบอกว่าคดีหกตุลาที่แบบว่าต้องยอมรับว่ามีการฆ่ากันใช่ไหม
ควรขี้หาความจริงขึ้นมาว่าความขัดแย้งตรงนั้นแล้ว มันเป็นนำไปสู่ความรุนแรงและความสูญเสีย อะ
คุณต้องเข้าใจการเมืองในภูมิภาคก่อน
แล้วถ้าคุณจะเข้าใจการเมืองในภูมิภาคได้
คุณต้องเข้าใจการเมืองโลกด้วยนะคะ
เหตุการณ์ในคดี หก ตุลาเนี่ยที่มีการล้มตายของนักศึกษาเนี่ยนะคะ
ในขณะนั้นเนี่ยคุณต้องยอมรับนะคะว่า
ในโลกของเราในภูมิภาคของเราในประเทศของเรานั้นเนี่ย
มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายโดยขั้วมหาอำนาจของโลก
ก็คือฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตย โดยสหรัฐอเมริกาอ่าฝ่ายสังคมนิยม
กับอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นสหภาพโซเวียต

ถูกต้องไหมคะแน่นอนว่านะคะ
สองขั้วอำนาจทั้งซ้ายและขวาเนี่ยนะคะ
ช่วงชิงพื้นที่ทุกภูมิภาคของโลก

เพื่อเป็นการ ค้ำประกันความมั่นคงของพวกเขา
ว่าเขาจะปกป้องผลประโยชน์ของพวกเขา

และการที่มหาอำนาจนั้นสองขั้ว
ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนั้นเนี่ยส่ง
ผลถึงภูมิภาคของเราด้วย นะคะแค่ ระบอบการปกครองที่เป็นอุดมคติลัทธิเนี่ย ครับ
ทำให้คนฆ่ากันตายหลายล้านคนในแต่ละประเทศ
อย่างเขมรเวียดนามนะคะ ลาวนะคะแล้วก็อย่างพม่า
อย่างพม่าเนี่ยโอเคเขาอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่อง คอมมิวนิสต์
แต่ว่าเขามีปัญหาที่ตกเป็นเมืองขึ้น
จากการถูกล่าอาณานิคมและถูกเมืองที่เป็นเจ้าอาณานิคมนั้น
แบ่งแยกแล้วก็ปกครองแล้วก็ทิ้งสงครามระหว่างชาติพันธุ์เอาไว้ให้
แต่ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนะคะ
ที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้
ให้ประเทศไทยเนี่ยเนี่ยรอดพ้นจากการครอบงำของลัทธิคอมมิวนิสต์
ในช่วงนั้นเนี่ยนะคะเราต้องยอมรับสิไปถามใครดูก็ได้
คุณต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการเมืองของโลกเนี่ยเข้ามามีบทบาท
ในภูมิภาคของเราและในประเทศของเราด้วย
เพื่อค้ำยันเพื่อไม่ให้สูญเสียพื้นที่
เพราะว่าประเทศไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์ของของเอเชียอาคเน

ไหมที่ที่อธิบายทั้งหมดคือหมายถึงตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นหรือเปล่า

เราเอาถึงคดีหกตุลาก่อนนะคะ
คดีหกตุลาเนี่ยเราต้องยอมรับนะคะว่าคุณปฏิเสธไม่ได้เลย
นะคะว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองโลก
ซึ่งไทยนั้นเนี่ยเป็นเหยื่อ

แต่ถ้าหากว่าเราไม่ปกป้อง
เราต้องขอบคุณนะคะคุณอุปการอย่างหนึ่งนะคะ

สหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไงถึงแม้ว่าเขาจะนะคะทำเพื่อผลประโยชน์ของเขา
นะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วงชิงทรัพยากรก็ดี
พื้นที่ทางยุทธศาสตร์ก็ดีเพื่อความมั่นคงของเขา
เพื่อเอาไปรองรับการบริโภค
บริโภคนิยมของประชาชนของเขาก็แล้วแต่นะคะ
อย่างหนึ่งที่เขามีคุณอุปการณ์กับประเทศเราคือเขาปกป้องให้ประเทศของเรานั้น
รอดพ้นจากการคุกคามในระบอบคอมมิวนิสต์
แล้วเราก็มีประชาธิปไตย ที่คุณ เรียกร้องมา ทุกวันนี้เนี่ยแหละค่ะ ขอขมวดหกตุลาค่ะ
หกตุลา เพราะแน่นอนว่ามีการขับเคลื่อนเคลื่อนไหวกันกันที่จะเรียกร้องที่จะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง

แล้วคนไทยเนี่ยนะคะได้รับสื่อนะคะไม่ใช่ภายในประเทศอย่างเดียว
ทั่วทั้งโลกมีความหวาดกลัวหวาดวิตกเพราะว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยนะ
พอขึ้นมาแล้วเนี่ยมันฆ่ากันเนี่ยในจีนเนี่ยสามสิบล้าน
สามสิบล้านคนใน เขมรสองล้านคน ไทย เห็นแล้วคุณไม่กลัวเหรอ? ขัดนิดเดียว ขัด นิดเดียว
คนไทยเขากลัวว่าลูกว่าหลานเนี่ยเขาจะต้องหนีกันตายเหมือนเลฟูจีเหมือนในเวียดนามเวียดกงอะ
ขมวดหกตุลาได้ว่าคือว่า
นั่นมันเป็นความขัดแย้งของของโลก และมันลงมาในภูมิภาคของเรา และเราเห็นตัวอย่างของประเทศเพื่อนบ้านคนออกมาฆ่ากันตายเป็นล้านล้าน อ่าซึ่ง
เรียนโยงมา แล้วมี นักศึกษากลุ่มหนึ่งเนี่ยนะที่เขาขับเคลื่อนแล้วแล้วมันเกิดเป็น ความโกรธความเกลียดชังและนี่มันเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่เจ็บปวดของคนไทย แล้วไม่อยากที่จะให้มันเกิดอีกเสรีภาพนะคะสิทธิเสรีภาพมีไว้ให้เกิดความสุขในสังคมในประเทศเสรีภาพไม่ได้มีไว้เพื่อความเกลียดชัง ตรงจุดหกตุลานะ อะ อะเอา อะเดี๋ยวก็

ซี พี อาร์ ว่ามาเนี่ยมันเกิดจากเรื่องแบบนี้แหละ เกิดจากเพราะมันมีการฆ่ากันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพราะเชื้อชาติศาสนาเพราะเพศ เพราะสีผิว เพราะเรื่องความคิดเห็นทางการเมืองแล้วมันเกิดการฆ่ากัน นี่คือสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น และนี่คือสิ่งที่พวกเรายืนยันมาโดยตลอด เพราะอะไรครับ เพราะเราศึกษามาแล้ว โลกศึกษามาแล้วเป็นบทเรียนมาแล้วทำไมทั่วโลกถึงมานั่งประชุมกัน

ให้ประเทศมันดีกว่านี้อยากปฏิรูปอะไรให้มันดีกว่านี้ มันมีอยู่สองฝ่ายที่กำลังสู้กันใช่ครับพี่ ฝ่ายนักศึกษาตอนนั้นเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ต้องการให้ประเทศไปในสังคมนิยมใช่ไหมครับมันก็เป็นเหตุผลในการที่ในแต่ละฝ่ายก็ว่ากันไปแต่ไม่ควรมีใครต้องตาย
ทำไมเราต้องเอาประวัติศาสตร์โลกที่มันมีการฆ่ากันมาด้วย นี่คือบทเรียนแล้วว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันไม่ให้เกิดการตายคือการยอมรับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ยอมรับว่าไม่ว่าพี่จะเป็น เพศไหน สีผิวอะไร มีความคิดเห็นทางการเมืองอะไรนับถือศาสนาอะไร เราก็อยู่ด้วยกันได้ โดยการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของกันและกัน เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาทำไมถึงเกิดการตายเกิดอะไรเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยฝ่ายขวาไม่เคยยอมรับเลยว่ามันมีความหลาก
ผมกำลังจะบอกว่าใช่ครับที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่แต่กับฝ่ายขวามีอำนาจทางการเมืองมาโดยตลอดถูกไหมครับ
แล้วกลุ่มอำนาจ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันมันกลับตาลปัตรมากเลยคุณรู้เปล่า ซ้ายนะฆ่าคนนะมากกว่าสงครามโลกครั้งที่สองอีกคนตาย

คมอ่าในใน สังคมดั้งเดิม นี่ มันบ้าไปแล้วนี่นี่มัน นี่คุณพูดผิดเป็นถูกถูกเป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาให้คุณอูแก้ เดี๋ยวกลับมาให้คุณอูแก้ ต้องไปทำความเข้าใจ ผมกำลังบอกอย่างนี้ ข้อเท็จจริงคือ มันมีการสังหาร
คุณบอกว่าฝ่ายขวาเนี่ยที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม

เดี๋ยวกลับมาให้แก้เดี๋ยวกลับมาให้แก้ เดี๋ยวกลับไปให้แก้ อ่าเชิญค่ะ อ่าเดี๋ยวกลับไปแก้ เดี๋ยวพี่ฟังก่อนเนาะฟัง ก่อนแป๊บนึง

เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะทำให้เราดำรงอยู่ได้

พี่ก็เคลื่อนไหวของพี่ไปเพราะผมก็เคลื่อนไหวของพวกผมไป

แล้วก็ตัดสินใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เราไม่ยอมรับว่า

ไม่ยอมรับว่ามันมีความคิดที่ขัดแย้งกันอยู่

คือไม่จำเป็น ต้องทำให้ คนคิดเหมือนกันอะใครเขาไปซ้ายไป ขวาเขาเลิกกันไปหมดแล้วโลกนี้เนี่ย

ไม่มีแล้ว ซ้ายไม่มี ขวา เพราะฉะนั้นเ พราะฉะนั้นใน

เพราะฉะนั้น ตอนนี้เขามีแต่ช่วงชิงทรัพยากร

เขาเชื่อแบบนี้ถูกผิดไม่รู้เขาเชื่อแบบนี้ คุณต่อ ไม่เป็นไร แต่ใน
นิยามที่พี่พูดว่าเสรีภาพเนี่ย
มันคือความสงบแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้เสรีภาพเนี่ย

ภาพ พี่ เนี่ยเอานิดนึง อะ ผม ในประเทศไทยคุณไม่มีศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ตรง ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวอะขอ ขออนุญาต

มากที่สุดในโลกมากกว่าใน ยุโรป อีกอะเดี๋ยวดิฉันกลับมาให้

ที่เป็นเสรีประชาธิปไตยคุณยอมรับหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับมา คนดำไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เลย

ใช่ครับ สิทธิเสรีภาพไม่ได้มีไว้ละเมิดความศรัทธาของคน

เหมือนในประเทศฝรั่งเศสอะ เมื่อสิบกว่าปีมาที่แล้วใช่ไหมครับ

สิทธิต่างๆเนี่ยมันพัฒนาจากการต่อสู้
เรากำลังต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีความเป็น

ในประเทศไทยคุณไม่มีความเท่าเทียมตรงไหน
ไม่เท่าเทียมครับพี่จัดมอบได้ผมจัดมอบผมโดนคดี
พี่ไปที่หน้า สถานทูตได้ ผมโดน คดี ผม แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมถึงมีพรบการชุมนุมการจัดม็อบคุณรู้หรือเปล่าคุณรู้ เหตุผลเจตจำนงของ กฎหมาย ข้อนี้หรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่าน มา เนี่ยมันมีการเผาบ้านเผา เมือง คนที่ อะเดี๋ยวเอาทีละคำถามเอาทีละคำถาม เอาทีละ คำถามคุณอูขาเอาที ละคำถาม เดี๋ยว
แกนนำการชุมนุมเนี่ยไม่สามารถที่จะ เพราะมันจริงนี่หว่า เผาบ้านเผาเมืองมาสามรอบแล้ว เอาเอาแค่นี้ก่อนนะ
ก็มันเป็นเรื่องจริงอะ แกนนำไม่สามารถ ผมก็ไม่ได้
ที่จะควบคุมมวลชนได้ อะเดี๋ยวก่อนพูดถึงเรื่องของความ
ไม่เท่าเทียมในการในการจัด ในการจัดม็อบ ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่คุณเรียกร้องไม่ใช่เหรอ

ชนนะมันเป็น มนุษย์เกิดมาเนี่ยมีสิทธิ์ใช่ไหมครับตอนนี้
มองมันว่าสิทธิมีภายใต้กฎหมาย
มีตามกฎหมายถ้ากฎหมายบอกให้สิทธิ์ก็คือมีสิทธิ์
ถ้ากฎหมาย จำกัด สิทธิ์ก็คือจำกัดสิทธิ์แป๊บเดียวแป๊บ เดียวแป๊บเดียว
แต่ผมกำลังบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย
มีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีตั้งแต่เกิดมาแล้ว
เราจะสิ้นสุดสิทธิ ความเป็นมนุษย์ตอนตายไม่พี่อันนี้ หนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิด หนึ่งนิดหนึ่งสิทธิความเป็นมนุษย์หมายความว่าไงอันนั้นมันแน่นอนมันมันมัน ทิ้งแดงอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวขอเขาจบเดี๋ยวขอเขาจบขอเขาจบอะ อะ
ผมเนี่ยคนเดียวก็ช่างในประเทศนี้

ต่อต้านผมโดนจับ ไม่พี่พรบการชุมนุมเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวฟังก่อน ในปีห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ยกฎหมายที่ อ่า
ใช้คือคำสั่งที่สามทับห้าแปด คำถามของผมคือหลังจาก
นั้นประยุทธ์ยกเลิกคอสชไปแล้ว
กฎหมายนี้หายไปความผิดนี้หายไป
หมายความว่าอะไรหมายความว่าการกระทำของผมไม่ได้ผิด
แต่มันผิดเพราะกฎหมายในตอนนั้นบอกว่ามันผิด

แล้วคดีนั้นนะสารจำหน่ายคดีออกเพราะว่าอะไร
เพราะเขายกเลิกคำสั่งที่สามทับห้าแปดแล้ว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

แล้วอะไรคือความยุติธรรมอะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น พี่พี่อย่างนี้ ศาลตัดสินนะถ้าพี่ บอกว่าพี่ เชื่อศาลพี่ฟังฟังคำพิพากษาของศาลนะศาลตัดสินจำหน่ายยกคดีเพราะมันไม่มีความผิดแล้วเพราะไม่มีกฎหมายไหนบอกว่าผิด ผมกำลังไม่ใช่พี่ คดี นี้ศาล ยกฟ้องครับศาลยกฟ้อง ศาลทหารครับยกฟ้องครับ อะ เดี๋ยวก่อนนะอะอะเดี๋ยวอะ เดี๋ยวเอา ให้จบเอาให้จบ อะไร นี่สิทธิ์ ศาลเขาให้คุณประกันตัวไหม เขาให้คุณสู้คดีไหมอ่า อ่า ไม่ไม่ใช่เนี่ยที่คุณกำลังโดนอยู่เนี่ยที่ผ่านมาที่คุณบอกว่าไม่ยุติธรรมกฎหมายปัจจุบันนี้ไม่ยุติธรรมเนี่ยคุณชุมนุมปุ๊บคุณถูกจับเนี่ย อืม อะเดี๋ยวงั้นงี้คือความหมายของไผ่ที่อธิบายอยู่อธิบายตอนที่
เป็นช่วงยุคคสช แล้วกำลังจะอธิบายว่าความไม่สากลของกฎหมายถึง เอาผิดคุณในช่วงนั้น ได้แ ต่ที่คุณอู๋ถามเพิ่มที่คุณถามเพิ่มคือโปะเข้าไปคือตอนเนี้ยที่โดนเนี่ยก็มันอิงกับพรบการชุมนุมเอาไผ่เอาประเด็นพรบการชุมนุมค่ะ ใช่ผมกำลังบอกว่า ใช่ ใช่ใช่ ใช่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่วิธีการที่รัฐบาลของพล

ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น
ใช่คุณต้องไม่เกิดเป็นการอ่า
ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น

พี่คิดว่าการว่าละเมิด ของพี่ มีอะไรบ้าง กำลังจะพูดบอกว่าที่มา

ของกฎหมายเนี่ยที่เขาควบคุมเพราะว่าเพราะว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการชุมนุมกัน

ในห้างเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยมันถูก
ที่มาของการมีพรบชุมนุม เดี๋ยวนะคะ ถูกต้อง

เพิ่มเพื่อให้ประเด็นคุณอูเพิ่มนิดเดียวเขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
แกนนำเนี่ยนะเขาถึงต้อง

คนออกมาคุณต้องรับผิดชอบ

เหตุรุนแรง มีการล้ม
บาดเจ็บล้มตายคุณไม่สามารถควบคุม

ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นไปขโมย
ข้าวของหรือไปจุดไฟเผาอะไรก็แล้วแต่

คือขอถามปัจจุบัน และอนาคต ก่อนขอถามปัจจุบันกับอนาคตก่อนโอเคใช่ใช่

ที่ที่คุณ บอกว่าให้คุณอุ๊ก่อนเดี๋ยวอย่างนี้คำถามคืออย่างนี้ค่ะ
คือประเมินสถานการณ์ว่าถ้าเดินกันไปแบบนี้

หรือที่เราคิดเราคิดว่าอะไรบ้างที่จะเป็นทางออก
เอาปัจจุบันไปอนาคตแล้วนะคะ อ่าใช่

อันดับแรกเนี่ยนะคะคือคุณต้องไม่ไปละเมิด

ความศรัทธาของผู้คน

ที่มีสำนักข่าวสื่อ

พระศาสดาของศาสนาอิสลาม

หัวใจของคน อันนั้นเป็นอุทาหรณ์

มีไว้เพื่อความสุข
สิทธิเสรีภาพไม่ได้มีไว้

อย่างสื่อของฝรั่งเศสเนี่ยที่

มีการเข้าไป ยิง

โกรธแค้นสื่อที่ไปล้อเลียน
พระศาสดาของศาสนาของพวกเขา

ความโกรธ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ

รู้ไหมคะเพราะว่าเมื่อความเกลียดชัง
เกิดขึ้นในสังคมในประเทศของเรา
ความเกลียดชังเกิดขึ้นในสังคม

การโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์

เมื่อเกิดความเกลียดชังเกิดขึ้น

ใช่ไหมคะเพราะว่าประเทศไทยนั้นเนี่ย

ศูนย์รวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียว

ชาติในโลกนี้

ของประเทศไทยนั้นคือสถาบันพระมหากษัตริย์

ทำให้คนนั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยว

ไม่มีปัญหาเรื่องชาติพันธุ์ ค่ะ

อันนี้ความรักความสามัคคีนั้นน่ะ
คือสิ่งสำคัญ แต่ถ้า

ที่เขาตีก่อนเขาจะตีที่จุดอ่อนของเรา

มีได้ จะตัดจังหวะ นะคะแต่ ว่าเนื่องจาก เวลา เหลือน้อยนะคะเพราะเพราะเพราะฉะนั้น เนี่ย
ประเด็นตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องฉลาดคุณ

หวังดีนะกับเราเนี่ย

เขาอยากให้เรามีประชาธิปไตยหรือเปล่า
อย่างซาอุดีอาระเบียเป็นสมบูรณาญาสิทธิราช

คือเหลือเวลาน้อยเดี๋ยวฉันขออนุญาตบริหารเวลา

ไผ่ไผ่พูดอย่างที่อยากจะพูด

โตในในวัฒนธรรมและสังคมที่แตกต่างกัน
ในช่วงอายุคนนะครับ
สิ่งที่พวกเราเห็น

ซึ่งอันนี้พี่ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าโลกมันเปลี่ยนแล้ว

เราศรัทธาในนี้แต่ว่าณวันหนึ่งเนี่ย

เขามีคุณเขามอง
อย่างนักเรียนนักศึกษาที่ออกมามัธยมอันนี้

ตัวเองนะครับเขามองไปถึงอนาคต

เขามองไกลกว่าตอนที่ผมเป็นนักเรียนนักศึกษาอีกด้วยซ้ำ
นี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมและภูมิใจ

ใช่ครับพี่บอกว่ามันเป็นการต่อสู้ผลประโยชน์

ก็คือกลุ่มชนชั้นนำเขาต่อสู้ผลประโยชน์

ในสังคมไทยไงครับแต่สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่

มันไม่ใช่แค่ผมได้รับผลประโยชน์แต่หมายถึง

ได้รับผลประโยชน์ด้วยหรือ ฟังก่อนแล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่า

ผมไม่ได้ บอกว่าไม่มีทหารแต่ ผมบอกว่าโอ เคโอเค อะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่เดี๋ยวก่อน นะ เรียนเรียนบวกเข้าไปคือคุณ
เดี๋ยวก่อนนะคะด้วยเวลาคุณอูเลือกระหว่างข้อเรียกร้องที่สามของเขาหรือเอาเรื่องเกณฑ์ทหาร
เดี๋ยวข้อที่ สามก่อนเดี๋ยวไม่เมื่อกี้ พี่พูดอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่พูด พี่พูด ผมฟังพี่หลอดเดี๋ยวพี่ ฟังผมเพราะว่าเขา ยังไม่จบงั้นเอาข้อเรียกร้อง ที่สามนะเอาเป็น สิทธิ์คุณเป็น สิทธิ์คุณอ่าได้ก่อน นะแล้วแล้ว แล้วที่ ที่คุณบอกว่า
เดี๋ยวเราค่อยว่า กัน ได้ เดี๋ยวให้ถามเดี๋ยวบทคุยเรื่องสามขอขอเขา ขอเขาเดี๋ยว เดี๋ยวหมด เวลาเดี๋ยวหมดเวลา ไม่อันนี้ถาม อันนี้อ่า
คำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันเปลี่ยนไป
ไม่ได้เป็นแค่ตัวรัฐมีเส้นเขตแดนต่อไป
เรามองคำว่าชาติมีคนอยู่ในนั้นด้วย

เรามองเห็นศาสนาเรามองเห็นความหลากหลายในศาสนา
เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยควรมีหลากหลายศาสนาเรา
คนรุ่นใหม่หลายคนเนี่ยเคารพทุกศาสนา

คือนี่คือนี่คือต่างหากที่นิยามใหม่มันเปลี่ยนไป
หรือสถาบันกษัตริย์เนี่ยเราก็ไม่ได้แค่ ศรัทธา

ตั้งคำถามเกี่ยวกับว่าเฮ้ย พระราชอำนาจต่าง
หรือกฎหมายต่างเนี่ยที่ควรสามารถพูดถึงได้
ที่ควรปรับเปลี่ยนเพื่อให้สถาบัน

ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีการในขณะที่ราศดรเนี่ยเศรษฐกิจแย่เนี่ย
เงินในการสนับสนุน งบสถาบันพระมหากษัตริย์เพิ่มขึ้นเรื่อย
อย่างนี้ต่างหากที่เราเห็นเราเห็นอะไรอีกหลายอย่างที่
การใช้พระราชอำนาจแบบนี้ที่ยุ่งเกี่ยวการเมือง
การเซ็นรัฐประหารหรือการแก้กฎหมายโอเคหรือการแก้รัฐธรรมนูล
ที่พี่บอกว่าประชามติเนี่ยผ่าน สิบหก ล้านเสียงเนี่ย
แต่พระมหากษัตริย์ทรงแก้รัฐมนุนแยกอีกต่างหาก

โอเคเท่านี้นะเท่านี้เอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้เขาให้เอาเท่านี้
ที่ที่คุณพูดนะเขาหมายถึงว่าในกรณี ที่ประเทศไม่มีทางออก แล้ว
ไว้ ว่าในกรณีที่ ประเทศ พบกับ ทางตัน คือเดี๋ยวเอางี้ดิฉัน ดิฉัน
เลือกเลือกให้คุณอู๋เป็นคนจบรายการแต่ว่าต้องให้เขาพูด

สิ่งที่ผมได้เจอมาเนี่ยคืออะไรครับ

เพราะฉะนั้นกฎหมายต่างที่มันแข็งตัว
กฎหมายต่างที่ไม่เปิดพื้นที่เสรีภาพ
เราอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เรามอง
เนี่ย เดี๋ยวฉันให้ปิดท้ายเดี๋ยวฉันให้ ปิดท้ายให้เขาจบอะ สิ่งที่เรา มองนะครับ
เราเราต้องมีพูดพูด ภาพนะครับที่ เดี๋ยวให้
เมื่อประเทศเราไม่สามารถพูดถึงปัญหาได้
ไม่สามารถพูดถึงอำนาจที่อยู่เหนือการเมืองได้เนี่ย
เราจะพูดคุยได้อย่างตรงไปตรงมาและจริงจังได้อย่างไรครับ
เพราะฉะนั้นก่อนทิ้งท้ายอย่างนี้ผมกำลังจะบอกว่า
คุณได้นาทีหนึ่งก่อน ที่พี่ เขาปิดท้ายนาทีหนึ่งเชิญค่ะโอเคได้นาทีหนึ่ง
คือ สิ่งที่พวกเราอยากเห็นสังคมไทยเนี่ย
เราอยากเห็นสังคมไทยที่ทุกส่วนมาแก้ไขปัญหาในกฎหมาย
อย่าลืมนะครับเราต้องเอาอำนาจกลับไปที่กฎหมาย

เพราะคนมันมีความหลากหลายเราไม่ชอบกันอยู่แล้ว
เรามีความแตกต่างกันแต่เราเคารพกันอยู่ภายใต้สังคมนี้
ภายใต้กฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายนี่มันเป็นควรเป็นของทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นชาวนาไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร
ควรได้มีส่วนร่วมในการกำหนดแก้ไขปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นเพศที่สามไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรทั้งหลายแหล่
กลุ่มต่างกลุ่มทรัพยากรควรมาแก้ปัญหาที่กฎหมาย
เพราะอะไรปัญหาบ้านเราเนี่ยเราใช้อำนาจเหนือกฎหมาย

แบ่งแยกการตรวจสอบอำนาจแบบนี้
นี่คือสิ่งที่เราต้องการให้สถาบันกษัตริย์ปฏิรูป
เราต้องการข้อสองคือต้องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่

รัฐมนต์ฉบับหกสิบเนี่ยมาคนเดียวร่าง

ทำไมต้องไปเอาปัญหาต่างไปผูกไว้ที่คนคนเดียว
เพราะคนคนเดียวคุณไม่สามารถเข้าใจวิถีของชาวนาได้

คุณไม่เข้าใจคนที่ไปรอคิวในการรักษาพยาบาล
คุณไม่เข้าใจคนที่ต้องนั่งรถติดระบบขนส่งที่มันแย่

พวกเราเองก็ช่างเถอะในที่นี้เราไม่เคยสัมผัสชีวิตแบบนี้
แต่มันมีกลุ่มคนที่สัมผัสชีวิตแบบนี้
เราต้องให้เขาเข้ามาแก้ปัญหานี่ต่างหาก
เราต้องเอาเจ้าของปัญหามาเราไม่ต้องรวมอำนาจไว้ที่ส่วนกลาง
ควรกระจายอำนาจให้ทุกฝ่ายทุกกลุ่ม

สุดท้ายแล้วที่พี่บอกว่าพี่เห็นผมเป็นเหมือนพี่ในอดีต
แต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่พี่ผมเห็นพี่อะ
คือผมไม่เห็นอะไรเลยอะ
ครับ ปิดท้ายที่คุณอูค่ะเหลือเวลานาทีเดียวเชิญ
เขาพูดนานเนอะแล้วถ้าหากว่าให้พี่พูดน้อยเนี่ยมันก็ไม่แฟร์เนาะ
พี่อยากจะบอกนะบอกว่าที่คุณบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยความเชื่อความศรัทธาในสถาบันเนี่ย
มัน ลดน้อยถอยลงไปแล้วตามยุคสมัยของพวกคุณใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะฝากไว้นิดนึงนะคะว่า
ของ จักรวรรดินิยมตกเป็นทาสของมหาอำนาจ ของโลก
ก็มันเป็นสงครามการแย่งชิงทรัพยากร นะคะมันเป็นการสูบนะคะทรัพยากร
เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์
แล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ค้ำยันของมหาอำนาจของโลก

ข้อ ที่หนึ่ง อ่า อ่า ข้อที่ สองเนี่ยพี่พี่ยังติดค้างอยู่นิดนึง ที่ที่ ที่ อ่า ที่ที่คุณบอกเอาเมื่อกี้คุณพูดตั้งนานอะแล้วนี่ เพิ่งจะพูด นิดเดียว เอง อ้าวแล้วที่ ได้เพิ่มสองนาทีค่ะเขา เขาเขาเพิ่มจบให้ อะ เชิญค่ะ อะได้ งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว แบ่งกัน ขออภัยอะอัน นี้เขาเพิ่มเวลาให้ แบ่งให้เขา ด้วยได้ มาสอง นาที พี่ตอนที่ผม พี่พูดตะคอกพี่ไม่
ฟังพี่หักหักของผมผม ไม่ว่า นะ เอ้าก็ ก็บอก เล่าไหนบอกคุณ จอมขวัญบอกว่าพูดได้เต็มที่ไง อ้าว คุณคุณ จอมขวัญ เขาบอกว่าเขาจะตะคอกดิฉัน ด้วยนะก่อนเข้ารายการอะเดี๋ยวอะ ใช่ใช่ใช่แต่หมาย ถึงว่าจังหวะเวลา มันต้องไปอะพูด ต่อเดี๋ยวเวลาหมด ก็ เต็มที่ ใช่ ใช่แต่พี่ตะคอก
ผมอยู่อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเถียงกัน อะคุณ ต่อ คุณคุณเถียงสู้ฉันไม่ได้
มากกว่า คุณเถียงสู้ฉันไม่ ได้ ประชา ประชานิยมเดี๋ยวไม่ได้เวลาไปต่อได้เลยค่ะ ไม่ผมไม่ผมมี มารยาทในการพูดคุยมากกว่าพี่
ที่คุณอยู่บนท้องถนนคุณด่าสถาบันเปล่า

เราพูดใน คุณใช้แต่ความโกรธความเกลียดชังบนท้อง

น่ะเขารอดูคุณอยู่คุณจะพูดอะไร

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะดิฉันเนี่ยในในกรณี

ด้วยหลักความคิดและเหตุและผลนะคะ

แล้ว วันนี้เขาบอกว่าพี่ไปโกรธใครมา คุณไม่คิดเหรอ
ว่าอย่าว่าแต่ดิฉันเลยคนทั้งประเทศอะเขาฟังคุณอยู่
ครับ อะงั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนะคะ
ต้อง มันเต็มเปี่ยมแล้วมันอัดอั้นไปไปด้วยด้วยเอ่ออะไร
สิ่งที่มันไร้สาระ คุณเตรียมตัวเนี่ยนะเป็นธาตุของ
จักรวรรดินิยมเป็นทาสของ มหาอำนาจที่เขาพร้อมที่อะต้องปิด
มาแทรกแซงพวกคุณได้เลย พวกคุณน่ะ อะ กลายเป็น
ปิดที่ไผ่ค่ะอาไผ่ช่วยช่วยช่วยบริหารเวลาหน่อยขออภัยจริงๆเชิญค่ะ ครับ
ก็สุดท้ายนะครับก็คืออย่างที่เห็นนะครับว่านี่คือ

ผมก็อยากให้ทุกคน ลองฟังนะครับว่า คือ ใครบารักโอบามาไง ขอขอ ขอขอ อนุญาตค่ะ
พูดปิดหน่อย เราควรที่ จะอยู่ บนบนบนพื้นฐานแห่งความขัดแค่แต่งกลอนเองมันมันมี
แย้ง กันยังไง ที่เราจะอยู่บนความ กฎหมายคุ้มครองประมุข ขอขอพูด

ตั้งแต่คือผม แล้วคุณมาบอกว่าประเทศไทยไม่มีสิทธิเสรีภาพ

พี่ขอ เอาไปต่อ อะ ไป ศึกษามาใหม่ โอเค

ก็ผมคิดว่าเราควรยอมรับว่าสังคมไทยมีความขัดแย้ง

ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่

อยู่ด้วยกันบนสังคมแห่งการเคารพ ศักดิ์ศรีความ เป็นมนุษย์ ขั้น พื้นฐานเรา ไม่ควรที่ ใช้ความเกลียดความชัง ประเทศไทยเขาอยู่กันมาสงบตั้ง นานอะขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ
คุณนั่น แหละใช้ความเกลียดความ ชัง มาทำร้ายใจ มันนะครับ เราควรพูดกันแบบนี้
เราอยู่ บนเวทีแบบนี้ เราก็ควรพูดอะไร ที่มันเป็น เป็น ปกติ คุณน่ะปลูกฝังความเกลียด ชังให้กับเด็กๆและเยาวชนมา นานตั้งเป็นปีๆ แล้วคุณรู้ตัวหรือ เปล่า เอางี้เอางี้ คุณไม่ได้พูดตอนจบดิฉันติดค้างคุณ
ครั้งหนึ่งอย่างนี้ดีกว่าขออภัยจริงหมดเวลาหมด ในประเทศ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ